ซึ่งล่าสุดเราก็ทราบแล้วนะครับว่าเธอนั้นออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว
โดยคุณแม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอาการล่าสุด
หลังจากผ่าตัดรักษาอาการฝีแตกในท้องแล้วก็
ลำไส้รั่วจนต้องนำลำไส้ออกมาด้านนอกชั่วคราว

ก่อนจะทำการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ต่อน้องไหมก็ยอมรับว่า

ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานประจำที่พัทยาได้เพียงแค่สองเดือน
จากนี้ครับก็จะออกไปพักฟื้นที่ห้องเช่าในพัทยา
เพื่อรอการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ระยะที่สอง
ซึ่งหลังการพูดนะครับในช่วงเมื่อวานอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ

ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับเรื่องของอากาศนะครับ

เชื่อว่าน้องก็จะกลับมาได้ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆวอลเลย์บอล

แล้วใครที่เคยมาเยี่ยมเราถึงโรงพยาบาลบ้าง มีใครบ้าง อ่า

ถ้าแผลหน้าท้องหายดีแล้วคุณหมอจะส่งไปที่ศูนย์มะเร็งเพื่อให้ยา

เพื่อเก็บลำไส้เอาไว้ที่เดิม
ต้องขอขอบคุณน้องที่แบบร่วมประมูลเสื้
แล้วก็สมาคมวอเล็กบอลด้วยค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย
คือตอนนี้กำลังใจถือว่าดี
ดีขึ้นหายกังวลในระดับหนึ่ง เห็นรอยยิ้มของ

ก็เคยติดทีมชาติในระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี
เป็นรายการชิงชำโลกที่เม็กซิโกนะครับตอนนั้นรุ่นเดียวกับสุรยาพรมล่า
ก็จบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับจากมหาวิทยาลัย
อาแบ็คนะครับก็เคยเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยด้วย
แล้วก็เล่นร่วมกับนักวอเล็กบอลทีมชาติไทย
ชุดปัจจุบันหลายคนไม่ว่าจะเป็นอัชราพรคงยศหรือว่านาเดียนะครับจรัสพรบรรดาศักดิ์นี่แหละครับ
ก็เริ่มต้นเล่นวอเล็กบอลระดับอาชีพกับทีมศรีสะเกด
ปัจจุบันล่าสุดเธอเล่นให้กับไทยเดนมาร์คหนองเรือ
ซึ่งจบอันดับสุดท้ายในฤดูการล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ